ดูความคืบหน้าในการตามหาตัวชายวัยสี่สิบหกปีที่หายไปในป่าเขานางนอนที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ตกลงวันนี้ก็วันที่หกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่ายังไม่เจอนะฮะ
วันนี้ทหารจากกองทัพภาคที่สี่ ได้นำเฮลิคอปเตอร์บินลาดตระเวนทางอากาศ
ค้นหานายสุกเกษมสอนเท่า อายุ สี่สิบหก ปีที่หายตัวไปที่บริเวณเทือกเขานางนอน
ในพื้นที่ของตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นายสุกเกษมก็ขึ้นไปบนป่าเขานางนอนเนี่ยไปกับลูกเขยกับเพื่อนบ้านสามคน
ไปเก็บน้ำพึ่งนะไปเมื่อช่วงเที่ยงคืนวันที่สิบสามเมษายน
แล้วก็หายไปเลยนะฮะ
ความจริงขึ้นไปตั้งแต่เย็นแล้วก็หาน้ำพุ่งน้ำพึ่งกันด้วยก็มืดค่ำพอดีนะครับ
แต่ว่าอีกสองคนก็คือลูกเขยกับเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาไม่ได้วิ่งหนีอะไรขึ้นไปด้วย
เพราะว่าตอนเก็บน้ำพึ่งเนี่ยเหมือนกับพึ่งมันแตกรัง
มันเลยไม่รู้ว่าเจออะไรหรือว่าโดนพึ่งต่อยหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
การค้นหาทางอากาศเจ้าหน้าที่เน้นบินสำรวจบริเวณแนวเทือกเขานางนอนทางทิศใต้
เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าทึบ
พบว่ามีถ้ำชื่อถ้ำผาพึ่ง
เป็นหนึ่งในสามถ้ำที่อยู่บริเวณผานางนอน
แล้วก็เป็นถ้ำเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่วางแผนว่าต้องบินค้นหาให้สุดเขตแนวเขา
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เดินเท้าไปสำรวจในถ้ำด้วยนะครับแต่ไม่พบร่องรอยอะไรเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งกำลังคนเดินเท้าเข้าไปค้นหาในถ้ำอีกสองถ้ำ
มีถ้ำอีแกะ กับถ้ำเฉียงพระอยู่ทางทิศเหนือ ก็ไม่เจอร่องรอยว่ามีคนเข้าไป
เจ้าหน้าที่ก็ไปบินสำรวจบริเวณโดยรอบจากจุดที่พบเสื้อผ้ากับรองเท้าในรัศมีห้ากิโลเมตร
ก็ไม่เจออีกฮะไม่มีความผิดปกติความเคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีร่องรอยที่จะเชื่อมโยงไปกับการหายตัวของนายสุกเกษมเลย
ส่วนพื้นที่ทางทิศเหนือนะครับ ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปด้วยฮะไปกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ

เจ้าหน้าที่แบ่งกำลังค้นหาทั้งทาง อากาศแล้วก็ทางเดินเท้านะครับ
วันนี้ก็หาทั้งภาคเช้าภาคบ่าย
เข้าค้นหาจุดที่ยังสงสัยอยู่โดยเฉพาะบริเวณตีนเขา
ที่มีลักษณะเป็นพื้นที่หุบเขาเป็นทางลาดลึกลงไป
เพราะว่านายสุกเกษมอาจจะเดินไปแล้วก็ตก
แล้วก็ลงไปข้างล่างมันลึกอาจจะส่งเสียงขึ้นมาขอความช่วยเหลือไม่ไหวก็ได้
แต่ว่าที่สุดแล้วทางนี้ก็ไม่เจอฮะไร้วี่แววครับ
ทีนี้ค่ะภรรยาของนายสุกเกษมผู้สูญหายนะคะ
นางลำไยสอนเท่าก็เปิดใจกับไทยรัฐทีวีหลังจากเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันค้นหาอย่างเต็มที่
แต่ยังไม่เจอเนี่ยนะคะเธอก็บอกว่าจะรอจนกว่าจะเจอสามีแล้วก็ภาวนาขอให้ปลอดภัย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณชาวบ้านขอบคุณทุกคนที่มาช่วยตามหาสามีของเธออย่างเต็มที่
ส่วนกระแสข่าวที่หลายคนตีความไปว่าเป็นการสร้างกระแส เธอบอกว่าก็ไปห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องไปฟังเขาใครเขาจะว่าให้เขาว่าไปอะไรประมาณนี้ ไม่มีใครอยากให้เป็นอย่างนี้มันเป็นเองใครอยากจะมาอยู่สภาพนี้บ้างดูสิเนี่ยไม่ว่าเขาค่ะเขา
จะมองมุมไหนก็แล้วแต่เขา เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ยังมีความหวัง ยังไงก็ต้องยังไงก็ต้อง คิดว่าก็ต้องยังมีชีวิตอยู่ค่ะ เชื่อว่าอย่างนั้น
เพราะเพราะอะไรเราถึงคิดอย่างนั้นคะพี่ ปกติแล้วเขาดูเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้เอาตัวรอดได้ไหมคิดว่า
ได้เขาเป็นคนสติดี
นอกจากนี้นะคะนางลำไยบอกว่าตัวเองก็ยังมีความเชื่อตามธรรมเนียมของคนอีสานนะ
นางลำไยเป็นคนอุดรธานีนะครับ
ญาติเล่าให้ฟัง ว่าตีหนึ่งของคืนวันที่หกย่างเข้าสู่เช้าวันที่เจ็ด
หลังจากที่สามีเธอหายไปอาจจะพบตัวสามีของเธอ
นอกจากนี้นางลำไยบอกว่าช่วงแรกของการค้นหาเธอสัมผัสได้
ว่ามีบางสิ่งเหนือธรรมชาติมาดนจิตดนใจ
ให้ไปเจอเสื้อผ้าให้ไปเจอรองเท้าของสามีค่ะ
ตกพอจะหลบฝนก็เข้าไปนั่งในผ้า นั่งในผ้าเอาผ้าผ้าที่เราปูนั่งอยู่เนี่ยเอามาคุมฝนใช่ไหม แล้วถึง ไม่รู้ตอนนั้นก็ไม่รู้แล้ว มารู้อีกทีคือ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำให้เราเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยไหม อยู่ในป่าค่ะ ค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงไม่ไปเจอผ้านะ
นักข่าวของเราบอกว่าเหมือนกับเขาเชื่อว่า
หายออกไปวันไหนก็จะกลับมาวันนั้น
เช่นหายออกไปวันศุกร์ก็จะกลับออกมาวันศุกร์

ครบวันที่เจ็ดแล้วจะเจออะไรแบบนี้

ก็หายไปช่วงเวลาแบบนี้ค่ำดึกประมาณอย่างนี้
ไปเจอรังพึ่งบนต้นไม้ใหญ่พอดีเนี่ย
ลูกเขยปีนขึ้นไปแล้วก็พึ่งมันแตกรังมา
พ่อตาก็เลยบอกกูไม่อยู่แล้วอะไร

ก็วิ่งหายขึ้นไปบนเขาเลยเนี่ยนะครับ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณจุดรวมพล

ครับก็อาศัยอยู่แถวถ้ำเขาหน้ารูปแล้วก็ยังเป็น
ร่างทรงพ่อปู่หรือว่าร่างทรงเจ้าป่าเจ้าเขานะครับวันนี้เดินทางมาที่จุดแถวนี้ด้วย
ซึ่งก็บอกว่านายสุกเกษมไม่ได้ขึ้นไปบนเขานะ
ไม่ได้ขึ้นไปบนเขาอย่างที่หลายคนเข้าใจ
แต่นายสุกเกษมอยู่ที่เชิงเขา
มีเจ้าแม่นางนอนเป็นผู้ปิดบัง
ไม่ให้ผู้คนพบเห็นเหมือนกับบังตาไว้
และคืนนี้นี่แหละคืนนี้จะเจอตัวอย่างแน่นอน
เนี่ยฮะก็เดินมาแถวนี้แล้วก็ชี้จุด

คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ทางร่างทรงเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสามทุ่มจะเจอ
นี่สี่ทุ่มจะครึ่งแล้วคุณระวีการยังไม่ได้ส่งไลน์มาเลย
แต่ว่ายังไม่เจอคุณระวิการบอกว่าเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะรีบบอกนะครับ
เจ้าหน้าที่วันนี้ยุติการค้นหาตอน สิบแปดนาฬิกานะครับ
เพราะว่ามันก็เริ่มเย็นเริ่มค่ำแล้ว
นางนฤทัยที่เป็นลูกสาวบุญธรรมแล้วก็นางลำไย
ภรรยาของผู้สูญหายก็ไปจุดทูบสิบหกดอกนะฮะ
ก่อนจะยุติการค้นหาในวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หาใหม่
เพื่อวอนให้เจ้าแม่นางนอนปล่อยตัวหรือว่าเปิดทางให้เจอนายสุกเกษมภายในคืนนี้
ตามคำทำนายของร่างทรงของหมอบ้านของพระครูที่บอกว่าคืนนี้จะพบ
ส่วนวันพรุ่งนี้ตามแผนการค้นหานะครับ
ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะหาต่อนะฮะ
ก็จะนำเจ้าหน้าที่มาช่วยกันหาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวค่อยสรุปผลการค้นหากันอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงต่อ